ถ้าดูจากนิด้าโพลเนี่ย ไม่รู้ว่าอย่างนี้หมายความว่าสำเร็จไหม ค่ะ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสนามกอทมนะฮะของนิดาโพที่สำรวจเอาไว้
ก้าวไกลเนี่ยสามสิบสามเขต ได้ไปสามสิบสอง นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนี่เห็นไหม
นี่สนามที่นั่งในกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อไทยได้ อันนี้จากนิดาโพลนะคะ
เขตเท่าไหร่นะคะยี่สิบคือลาดกระบังมีคุณชุมพลหลักคำจากก้าวไกล
แล้วก็คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชจากเพื่อไทย ทีมข่าวของเราวิเคราะห์ว่ายืนหนึ่งในเขตนี้นะคะ
โฆษกพรรคเพื่อไทยธีรรัตน์สำเร็จวานิชเขารู้จักกันในนามพี่อิ่มของน้องๆในโลกออนไลน์
มีแฟนคลับวัยรุ่นฐานเสียงในเขตนี้เลือดเพื่อไทยเข้มข้น แต่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็เขาก็เข้มข้นเหมือนกัน
แต่เขาก็ได้อยู่เขตเดียวเพื่อไทยอะนะตรงนี้นะให้อาจารย์วิเคราะห์ตรงนี้เพิ่มเติมนะ
น่าสงสัยว่าผลการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยนะครับเพื่อไทยจะเหลือแค่ที่นั่งเดียว
จริงหรือไม่ นะครับแต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าโอกาสของก้าวไกลจะมากกว่าเพื่อไทยในกรุงเทพเนี่ยมีแน่ นะครับผมอืม
ผมผมเติม เพิ่มเติมอาจารย์ยุทธพรเนี่ยนะครับว่า ในการเลือกตั้งเมื่อสี่ปีก่อน นะครับ ครับ
Mini voter หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยห้าล้านกว่าคน นะครับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบห้า เพราะไม่เลือกตั้งมา แปด ปี นะครับ อืม
ในคราวนี้เนี่ยมี new voter มาเติมอีกสี่ล้านกว่าคน นะครับซึ่งสองกลุ่มเนี้ยคือเลือกตั้งครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย ค่ะ
พฤติกรรมการเลือกตั้งเนี่ยแล้วพรรคที่เลือกเนี่ยคล้ายกันมากคือเป็นกลุ่มเดียวกันอะ ว่าง่ายๆคือคนประมาณสิบล้านคน
ผมหมายถึงว่า คนห้าล้านกว่าคนเนี่ยคือคนที่ จำนวนมากในนี้ อาจจะเป็นส่วนใหญ่ คือคนที่เลือกอนาคตใหม่ นะครับค่ะ ครับอืม
ซึ่งเชื่อว่าคนที่เคยเลือกอนาคตใหม่ก็จะมาเลือกก้าวไกล ทีนี้ปรากฏว่ามีอีกสี่ล้าน ใหม่เข้ามาเติม นะครับอ่า ค่ะ อืม
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม ทำไมในการแข่งขันกันเนี่ยในสนามเลือกตั้ง นะครับทำให้เพื่อไทยมียอดมาเติมมากกว่า
แล้วพอคนแข่งกันมากเนี่ยคะแนนจะตัดตัดตัดตัดตัดกันใช่ไหมครับ
ครับ แล้วคราวนี้เป็นคราวที่เรียกว่ากระแสเนี่ยมีผลมาก
ปกติกระแสเนี่ยนะครับไม่ค่อยกลายเป็นคะแนน
ใช่ไหมครับเรามักจะบอกกระสุนต่างหากที่กลายเป็นคะแนนใช่ไหม แต่อันนี้กระแส
แต่ กระแสใน คราวนี้ เนี่ยมันกลายเป็นคะแนน เอาเป็นคะแนนจริงๆ

ผมคิดว่าการเติบโตของโซเชียลมีเดีย
อาจารย์ยุทธพรได้วิจัยไว้เนี่ยมันเห็นได้ชัดในคราวนี้
แล้วมันมากกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ปรากฏการณ์ของการฟังเวทีปราศัยที่คนแน่น
เราคาดการณ์ว่าเมื่อเมื่อการสื่อสารกันเนี่ยนะ
จากโลกแห่งความเป็นจริงมันมาอยู่ในโลกออนไลน์มากขึ้น

คนกลับไปฟังปราศัยหรือฟังดีเบต
ในที่ที่เป็นที่สาธารณะนะครับเช่นพารากอนอะไรเงี้ย

ผมวิเคราะห์ง่ายๆครับเหมือนกับ คุณมิ้วเนี่ย
ปกติก็ฟังศิลปินทาง YouTube บ้าง Spotify บ้างอะไรก็แล้วแต่
แต่วันนี้เขามาเปิดคอนเสิร์ตไปดูไหม ค่ะโอ้โฮ
นั่นแหละ ก็เลยกลายว่าโลกโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ ค่ะ
พาให้มันพาออกมาข้างนอกมาฟังปลาใสจริงนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการดีเบตในคราวนี้มีผลเยอะมาก ครับ

แล้วก็เรียกว่า ชั่วไปเลยฟังจบปั๊บ

ใช่ไหมอาจารย์นี่ผมก็เลยคิดว่าถ้าหากว่า
ผมบอกว่าพรรคที่น่าจะน่าจะค่อนข้างพลาด
นะครับในการหาเสียงโค้งสุดท้ายเนี่ยพูดไปแล้ว ค่ะ
แล้วพรรคไหนล่ะครับที่ประสบความสำเร็จมากสุดในช่วงสุดท้าย

เพราะว่าในตอนที่ก่อนเลือกตั้งสักห้าหกเดือน
เราก็วิเคราะห์ว่าก้าวไกลได้เท่าเดิม

เพราะระบบเลือกตั้งมันเปลี่ยนไปมันการบัตรสองใบ
อนาคตใหม่เนี่ยในคราวที่แล้วเขาชนะแบบเขตเนี่ย

แล้ว ห้าสิบ คือคือ ปาร์ตี้ลิสต์ Party List
แล้วสามสิบคราวที่แล้วชนะก็เพราะว่าไทยรักษาชาติถูกยุบแล้วเพื่อไทยเขาเว้นไว้ให้
คราวนี้เขาต้องแข่งกับเพื่อไทยคนก็วิเคราะห์ว่าก้าวไกลเนี่ยสงสัยเหลือแค่สามสี่สิบ
ถ้าเขา มากกว่า ห้าสิบ ก็ถือว่าดีแล้ว ปรากฏว่าตามโพลเนี่ยเขาขึ้นไป แปดสิบ เก้าสิบ หรืออาจจะร้อย
หนึ่ง นั่นในกรุงเทพอาจจะอาจจะกวาดเยอะขนาดนี้ ผมว่าผมเห็นด้วยกับอาจารย์ยุทธพรว่าถ้าพูดว่าพรรคไหนเนี่ย ค่ะ
อาจารย์ที่โพลออกมาในขณะนี้

แต่ผลโพลมันตกใจจริง อาจารย์ปริญญาอาจารย์ยุทธพรครับ